แต่อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านหลังหนึ่ง
เมื่อพิษบูพูดคำว่าพิษบูพอมาเป็นข่าวไม่ดีแน่
พิษบูหลุดออกมาจากบ้านเพื่อนบ้าน
แล้วเข้ามาที่บ้านหลังนี้มันไปขย่ำอะไรดูค่ะ
คนเลี้ยงหมาอย่างผมนี่ทรมานใจแบบแทบจะขาดใจเลย ใช่ค่ะ
กลัวหมาเราตาย งับแล้วมันสะบัดเลยอะ มันงับเข้าคอเลยอะ
ใช่ค่ะมันฝังเข้าไปเลยนะคะขย่ำเข้าที่คอเหมือนที่เชอรี่บอก
แล้วคุณผู้ชมคะหมาพิษบูเป็นหมาของเพื่อนบ้านนะคะ
หมาเพื่อนบ้านซึ่งมันหลุดออกมาแล้วเข้ามาที่บ้านหลังนี้
เอิญบ้านหลังนี้เขามีกล้องมุมจรปิดแล้วคุณจะต้องเห็นว่ามีคนอยู่ตรงประตูรถ
คุณเห็นไหมจริงบ้านหลังนี้มีทั้งเด็กมีทั้งคนแก่
เขาพยายามทำตัวนิ่งพอเห็นพิษบูเข้ามา
แล้วเขาก็เดินหลบเข้าบ้านไปบางส่วนและพาเด็กขึ้นรถไปด้วย
มันเดินเดินเดินอยู่มันก็ยังไม่รู้เรื่อง
พอขย่ำเสร็จมันขย่ำแล้วมันกัดไม่ปล่อย
เหมือนเจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าของพิษบูเนี่ยเจ้าของหมาเนี่ย
รู้แล้วรู้แล้วว่าหมาของตัวเองไปขย่ำหมาบ้านอื่น
เดินเข้ามาพยายามคุณเห็นไหมเอาทั้งสายจูงสายอะไรมา
แล้วไปเกี่ยวคอมันแล้วพยายามดึงมันออก
แต่ เอาไม่ ออกเอาไม่ออกนะคุณผู้ชมคะ เอาไม่อยู่มันไม่ออกหรอก
เหตุการณ์นี้น่ากลัวมากกล้องมุมจรปิดบันทึกภาพไว้ได้หมดเลย
แล้วแน่นอนว่าพอคลิปภาพเผยแพร่ออกไป
โอ้โหชาวเน็ตคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวว่า
ทำไมถึงปล่อยหมาหลุดมาได้แบบนี้ทำไมไม่ดูแล
ทุกคนก็ฝากให้เป็นอุทาหรณ์นะคุณผู้ชมที่สำคัญ
คุณอยากรู้ใช่ไหมว่าน้องโกเดนเป็นอย่างไร
ล่าสุดดิฉันขออัปเดตหน่อยนะคะเพราะเจ้าของเนี่ยเขามีการไปโพสต์ติ๊กต๊อกด้วยนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าน้องอาการดีขึ้นแล้วขอบคุณที่เป็นห่วง
แต่ปางตายอะ ใช่ค่ะส่วนคลิปนี้เพจอยากดัง